ชายวัยรุ่นสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิคริสเตียน
เพื่อเด็กพิการมูลนิธินี้เขาจะเอากล่องบริจาคเล็กไปวางตามหน่วยงานต่าง

แต่ว่าวัยรุ่นคนนี้เขาสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่
และไปเก็บกล่องตามจุดต่าง
แต่พอดีว่ากล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของเขาไว้ได้ทั้งหมด
จากนั้นเจ้าหน้าที่จริงเขาก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะตอนนี้ติดตามหาตัวคนร้ายอยู่นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดหนึ่งที่ มูลนิธินี้เอากล่องไปวาง
ก็คือสำนักงานการประปาชนบุรีนะคะ
จะเห็นเนี่ยค่ะวงกลมสีแดงผู้ชายคนนี้สวมเสื้อยืดสีดำ
อยู่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะและหลังจากนั้นก็เข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่
มาขอพูดคุยเนื้อหาที่เขาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก็คือ
ขอเก็บกล่องบริจาคของมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ
ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เห็นผิดสังเกตเหมือนกัน
เพราะว่าดูท่าทางไม่น่าจะใช่คนของมูลนิธิ

โทรเช็คไปเลยค่ะที่มูลนิธิสอบถามได้ความว่า
พี่ยังไม่ได้ส่งใครไปเก็บกล่องเลยนะ
มันยังตั้งอยู่แบบนั้นผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปนะคะ
ซึ่งขณะที่สอบถามทางโทรศัพท์ชายคนดังกล่าว

เป็นเดี๋ยวจะเห็นจังหวะที่เขาเดินออกมาจากสำนักงาน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ
ขณะเดียวกันภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในร้านสวัสดิการทหารสัตหีบ
จับภาพชายคนดังกล่าวไว้ได้อีกแล้วนะคะ
ขณะที่เขาบทบาทเดิมค่ะ
ขอเก็บกล่องบริจาคมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จุดนี้มอบให้ไปนะคะ

หลังเกิดเหตุนายวิทยาหมื่นสอน
เจ้าหน้าที่จริงของมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการเนี่ย
แจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพสัตหีบแล้วนะคะ
ระบุว่าถูกตำรวจสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ไปเก็บตู้
บริจาคของมูลนิธิที่เขาเอาไปตั้งที่สถานที่ต่างเนี่ย

ขอให้เร่งติดตามตัวคนร้ายให้หน่อย
สำหรับพฤติกรรมคนร้าย
เขาจะขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนตามเข้าร้าน
ดูว่ามีกล่องรับบริจาคของมูลนิธิหรือไม่
ถ้ามีก็จะแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธินั้น

ก่อนจะหยิบเงินจากกล่องบริจาคออกไปค่ะ

ตำรวจไม่ได้นิ่งดูดายนะคะลงพื้นที่ทันที
ไปตรวจสอบคนร้ายและภาพจากกล้องวงจรปิดตามร้านที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุ

แต่ว่าขออนุญาตใช้นามสมมุติตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ชื่อว่าในเออายุสิบเจ็ดปี
โดยใบหน้าในฐานประวัติตำรวจไปตรงกับบัตรประชาชนที่คนร้าย
นำมาให้เจ้าของร้านแต่ละร้านเพื่อขอเก็บกล่องไป
ในช่วงบางร้านเขาขอเก็บกล่องก็มีการโชว์บัตรประจำตัวประชาชน
สรุปตอนนั้นได้นะคะได้ข้อมูลจากบัตรประชาชนตรงนี้แหละ
และขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายเรียกมาสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ